เหตุการณ์นี้เดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านสะพานสูงในกรุงเทพนี่แหละค่ะ

เขาก็ถอดเสื้อนะอายุสักประมาณสี่สิบกว่า

ไปหาเพื่อนบ้านที่กำลังนั่งซ่อมรถจักรยานยนต์กันอยู่

ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนเดี๋ยวเล่าย้อนให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุยกันก่อน ไม่ใช่

นี่ไปทำอะไรตอนไหนปาน
แกมากเมื่อไหร่ ตอนนี้
ไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้น ไอ้เรื่องเนี้ยก็
ทำไมพ่อบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่งกับพี่ไปมองหน้าปัน
เตือนหลายรอบแล้ว พ่อบอกให้ทำมาหากิน
บ้าพี่มองบ้านนู้นที่ว่ามองเสาเข็มนู่นว่ามันขึ้นมากี่
นั่นแหละแก๊งอะไรรู้โอ้โห

มันเป็นแบบนี้ค่ะตามภาพนี้ค่ะครับในปอนคือคนที่ถอดเสื้อ
แล้วก็ทีมข่าวของเราทำลูกศรสีแดงชี้เอาไว้นะคะ
คนนี้อายุสี่สิบสองคุณผู้ชมเห็นชัดเลยใช่ไหมคะ
ในมือเขาถือมีดแล้วก็เดินมาหาเพื่อนบ้านที่เขากำลังซ่อมรถกันอยู่อะ
อ่า โวยวายโวยวายโวยวายใส่เพื่อนบ้าน ครับ
เขาหาว่าเพื่อนบ้านอะไปมองหน้าลูกชายเขา มองหน้าลูกชายเขา
หาว่าไปมองหน้าลูกชายเขา
ทีนี้มันก็มีคนที่พยายามจะมาห้ามมาแย่งมีดนะคะ
แล้วก็มีการด่าทอกันนี่คือวงจรปิดมันมีหลายมุมอะค่ะ
ที่จับภาพในปอนเดินถือมีดมาหากลุ่มเพื่อนบ้านได้อย่างชัดเจน
เดี๋ยวก็ค่อยให้ดูภาพไปเรื่อยนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณทุ่มนึง
ยี่สิบธันวาคม จากเหตุการณ์นี้นะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับผู้เสียหายค่ะ
ครับชื่อว่าคุณแบงค์อะนะคะเขาบอกว่ากำลังซ่อมรถให้เพื่อนบ้านอยู่
จู่ผู้ก่อเหตุเดินถือมีดปรีเข้ามาหา
แล้วมาบอกว่าลูกชายไปฟ้อง
ว่าไปมองหน้าลูกชายเขา
ช่วงเช้าเมื่อวันที่เกิดเหตุ

เฮ้ยตอนเช้าก็เจอลูกชายคนก่อเหตุ

ตัวเองก็ซื้อบ้านอยู่ตรงนี้มาเจ็ดปี
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับคนที่ก่อเหตุเลย

ไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้านในซอยตั้งหลายหลัง
เพื่อนบ้านพากันไปลงบันทึกประจำวัน

แต่ทุกครั้งเรื่องมันก็เงียบ

ตั้งหลายหลังที่เขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แต่ไม่เห็นมีการนำตัวไปดำเนินคดีอะไรเลย

กลัวว่าสุดท้ายเหตุการณ์มันจะรุนแรงมากกว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาพจากกล้องวงจรปิด
อยู่ดีทางนั้นก็โวยวายอะไรไม่รู้ออกมา
ว่าลูกกูไม่ชอบขี้หน้ามึง

ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะทำร้ายหรือเปล่า
แต่ว่าขนาดนั้นถึงตัวผมแล้ว

มึงอ่ามึงมีปัญหาอะไรกับลูกกู

แล้วผมก็ไม่รู้อะผมไม่ได้มี
ปัญหาอะไรกับเขาและในขณะที่เกิดเรื่อง

ซึ่งผมเองผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย

มืนเมาทุกครั้งที่ก่อเหตุครับ

ที่ผ่านมาคือเขา

เป็นเหตุการณ์โอ้ใช้คำว่าที่เป็นครั้งที่สิบครั้งที่เท่าไหร่ไปแล้ว
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมอยากดำเนินคดีนะ
ถ้าดำเนินคดีได้ผมอยากดำเนินคดี
แต่ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ว่าจะได้ถึงแค่ไหนครับ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันหลายครั้งแล้วบ้านหลายหลังก็โดนแบบนี้
แต่ไม่เห็นถูกดำเนินคดีสักทีเราก็ให้ดูภาพหลายมุมนะคะ
จังหวะที่ถือมีดเดินไปโวยวายใส่เพื่อนบ้านอะ
แต่ถือมีดแล้วไปถึงตัวเขาเนี่ยอย่างนี้ถือว่าน่ากลัว
มันน่ากลัวมากค่ะมีดเล่มเบอร์เรอเลยอะค่ะ
คือถ้าแบบตะโกนด่ากันแล้วแบบมันยังไม่รู้จะดำเนินคดีอะไร
อันนี้มันยัง ว่ากันได้แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าถือมีดไปถึงตัว
แล้วถ้าเกิดไม่ทำเนินคดีอะไรเลยนี่มันจะใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่า
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เขาอ้างว่าเพื่อนบ้านไปมองหน้าลูกชายเขา
แล้วเหตุการณ์อื่นที่คุณไปหาเรื่องเพื่อนบ้านหลังอื่นอีกตั้งหลายเหตุการณ์

คือจริงแล้วบ้านของผู้เสียหายมันอยู่เยื้องกับบ้านของผู้ก่อเหตุ
มันใกล้กันมากไง ใกล้กันมากแล้วก็เป็นบ้านลักษณะเป็นทาวน์ฮาวส์ นั่นน่ะสิ

อยู่กันแค่นี้เองเนี่ย แล้วพอมันมีเรื่องกันแบบนี้จะอยู่กันยังไง
คุณผู้ชมบ้านมันเยอะกันแบบเนี้ย แล้วต้องแบบออกจากบ้านเจอกันทุกวัน นั่นไง
แล้วจะยังไง เกิดไปมองหน้าเขาแล้วเขาเขาโมโหอีกทำยัง
แล้วจะยังไงเพื่อนบ้านอีกคนค่ะครับ
เพื่อนบ้านอีกคนยืนยันว่าตัวผู้เสียหายเมื่อสักครู่นี้
ที่ให้ข้อมูลกับเราอะนะคะคุณแบงค์อะนะคะ

แต่คนก่อเหตุถือมีดมาหาเรื่องก่อน

เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าผมก็เคยถูกคนก่อเหตุคนนี้
ถือปืนขู่ถึงหน้าบ้าน เพราะเข้าใจผิด โอ้โห
คิดว่าผมไปแจ้งตำรวจ ที่ในปอนผู้ก่อเหตุ
มีพฤติกรรมยิงปืนขึ้นฟ้าครับแต่ผมมาไปแจ้งความ
เรื่องที่แบบมาคูแต่แจ้งความแล้วมันก็ไม่คืบไง
อืม ในปอนผู้ก่อเหตุคนนี้ก็เหมือนเดิม
มีพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
เพื่อนบ้านเหมือนเดิมกลายเป็นว่า
พอมันไม่มีการดำเนินคดี

เพื่อนบ้านก็ต้องอยู่กันแบบหวาดระแว
งอะค่ะ ยิ่งเห็นชัดเลยเนี่ยเงาแมบ
ปืนวันนั้นยิงปืนเป็นสิบนัดเลย
แล้วก็จนมีคนแจ้ง
แจ้งตำรวจตำรวจมา

โอ้โหต่อหน้าตำรวจมันจะปีเข้าหาผมจะ
เกิดเหตุการณ์งี้งี้มึงมาเนี่ยกระถางแตกกระจายหมดเนี่ยมาเขย่ารั้วแล้วจะยิงปืนเข้าบ้าน
ขู่ให้ออกมาไอ้แก่ไม่ออกมากูยิงเข้าบ้านนะ
ตำรวจบอกว่าลงบันทึกจำวันก่อน
เดี๋ยวจะมีหมายเรียกมาแล้วให้แบบมาปรณีประนอมคุณมีอะไรเสียหาย
ผมบอกรั้วผมคดเนี่ยทุกวันนี้ยังคดฮะ
กระถางแตก แล้วก็มาข่มขู่
แต่สุดท้ายเรื่องเงียบหาย ไม่มีอะไรเกิด
เอาให้ถึงที่สุดไปเลยคือคือคิดว่า ไว้ใจไม่ได้แล้ว

เพราะว่าเหตุการณ์ที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไป
มันสามารถเอาผิดตามกฎหมายได้แน่นอน
คือตำรวจสนบางชันบอกว่า
เจอตัวในปอนผู้ก่อเหตุตามคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ
เขาก็ไม่ได้หลบหนีก็ต้องมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
เป็นข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วยการขู่เข็น
ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรครับข้อหาเหล่านี้โทษ
ก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้คือกรณีนี้กรณีเดียวนะคะ

เพื่อนบ้านคนอื่นก็ค่อยไล่เรียงดำเนินคดีกันไป

อย่าปล่อยให้เขาเจ็บเขาตายกันก่อน นะ ค่ะ